พาลงใต้ไปที่จังหวัดตรัง

แล้วมันใหญ่ปองขนาดนี้

งูและลูกโป่งเนี่ย เออป่องกลางเลยค่ะ

งูเหลือมตัวนี้ความยาวสี่เมตรนะ
เอาจริงไอ้ยาวมันก็ยาวอยู่
แต่ไอ้ที่น่ากลัวกว่ายาวคือความป่องความอ้วนของมันเนี่ยฮะ

เป็นลูกหมูที่มันไม่มีบัตรประชาชนหมู
ไม่ใช่ไม่ใช่คนไม่ใช่คน
แต่อย่างนี้ไอ้หมูเถื่อนที่ว่าคือหมูป่า

แล้วอย่างนี้มันจะเลื้อยไปไหนได้ล่ะ
ก็ลูกหมูตัวเบลเล่เท่

อย่างนี้มันก็เลยต้องนอนแน่นิ่งอยู่ตรงนี้

มันยังรอดอยู่แต่ว่ามันเลื้อยไปไหน

เจ้าของบ้านเลขที่ห้าสิบหกหมู่ห้าตำบลหนองตรุษอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังนี่แหละ
คนที่เขาเห็นน่ะเขาเล่าว่าช่วงกลางดึกมาเจองูเหลือมตัวนี้มันนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น
สยองขนาดไหนเอาคุณคิดละกันกลางค่ำกลางคืนคุณส่องไฟฉายเจอกับสิ่งนี้เข้าไป
เอ้าตอนแรกเขาคิดว่ามันน่าจะตายแต่อย่างนี้ไปมามันยังไม่ตายใช่ไหม
ก็เลยไปตามพี่กู้ภัยให้มาช่วยจับหน่อย
ก็ยังไม่เคยเห็นมันไปไล่กินสัตว์อื่นให้ได้เห็นแบบนี้มาคราวนี้โอ้โห
อิ่มไปไหนไม่รอด นอนนิ่งอยู่อย่างเงี้ยครับ ขนลุก
แต่สุดท้ายคือยังไงทางคนที่เขาจับงู
ก็คือเอาไปไว้ในพื้นที่ที่มันปลอดภัยคือเคลียร์มันออก
แล้วก็ปล่อยให้มันย่อยไปเองใช่ไหม
คงต้องปล่อยอยู่อย่างนั้นเพราะมันก็ไม่ได้แบบว่า
ขย่อนออกมา ขย่อนขย่อนออกมา ขยอก
ขยอกเอาเข้าขย่อนเอาออก
ปล่อยมันไปตามธรรมชาตินะคุณผู้ชมนะ